มาดูกรณีที่ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้นะคะ
นั่นก็คือเรื่องของนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันถูกลวนลามนะคะ
ซึ่งล่าสุดนะคะทางตำรวจอ่าวนางนั้นก็ได้จับผู้ต้องหา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพก่อนที่จะฝากขังที่ศาลจังหวัดกระบี่ค่ะ
ตำรวจภูทรอ่าวนางจังหวัดกระบีควบคุมตัวนายอภัสเรืองวรอายุ ยี่สิบแปด ปีชาวจังหวัดตรัง
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังก่อเหตุลวนลามนางสาวฮันน่ามิเชลเกเวียสอายุ ยี่สิบสาม ปี
สัญชาติอเมริกันจนตกลงไปในหุบเขาระหว่างอ่าวไร่เลกับอ่าวต้นไส
จุดแรกนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำไปยังย่านแหล่งท่องเที่ยวที่อ่าวไร่เลเป็นสถานที่ที่ผู้ต้องหากับผู้เสียหายได้พบกัน
จากนั้นผู้ต้องหาอาสาไปส่งยังที่พักบริเวณอ่าวต้นไทรซึ่งจะต้องเดินลัดเลาะไปตามไหล่เขาระดับความสูงประมาณห้าสิบเมตรนะคะ
จุดต่อมาบนไหล่เขาที่ผู้ต้องหาลวนลามทำให้ผู้เสียหายตกใจและวิ่งหนี และจุดที่สามก็คือจุดที่ผู้เสียหายพลัดตกลงไปประมาณ สี่สิบห้า เมตรค่ะ
ในจุดนี้ผู้ต้องหาให้การว่าได้ตามลงไปและพบผู้เสียหายนอนอยู่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้จึงลูบคลำทำให้ตัวเองถูกกัดที่หู
ก่อนที่จะออกจากที่เกิดเหตุโดยไม่ได้ข่มขืนใดๆค่ะจากนั้นได้ไปแจ้งเหตุว่ามีคนตกเขา
ด้านเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจึงได้ออกค้นหาจนพบตัวค่ะ
หลังจากนั้นนะคะก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อเสร็จสิ้นแล้ว
เจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังต่อศาลจังหวัดกระบี่ สำหรับนายอภัยเรืองวรผู้ต้องหานั้น
เบื้องต้นพบว่าทำงานรับจ้างช่วยขนอุปกรณ์การปีนผาให้กับนักท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะ
และในส่วนของผู้เสียหายหลังเกิดเหตุแพทย์โรงพยาบาลกระบี่ได้นำเข้าห้องเอ็กซเรย์
และพบว่ากระดูกไขสันหลังหักต้องผ่าตัดโดยเร่งด่วน
จึงนำตัวส่งต่อโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตขณะนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
มีรายงานว่าผู้ประสบเหตุรายนี้ต้นตระกูลเป็นบุคคลที่มีคุณอนันต์ใหญ่หลวงต่อสหรัฐอเมริกา
ต่อมาตระกูลนี้ได้รับสิทธิ์การดูแลจากสหรัฐ
เป็นประธานกลุ่มค้าปลีกเครือข่ายในนิวยอร์กเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในสภาเทศบาลมหานครนิวยอร์ก
อีกทั้งยังเป็นอาจารย์พิเศษที่มหาวิทยาลัยโคลัมเบียด้วยค่ะ